คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พระเอกหน้าหล่อคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับนิววงศกรตั้งแต่ผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระเนี่ย
บอกเลยว่างานชุกงานชุมมากคุณเล่นละครแทบทุกช่องมาแล้วนะคะ
และที่ฮือฮาที่สุดเลยก็คือฉากเลิฟซีนจูบดูดดื่มกับน้องน้ำตาลชะลิตา
จนคนดูเนี่ยแซวว่าห่วงแทนแฟนตัวจริงอย่างน้องนาวที่สานาทเหลือเกิน
งานนี้ค่ะหนุ่มนิวเขาบอกว่าผู้กำกับเขาสั่งมา
แถมยังชมว่าน้องน้ำตาลเนี่ยมืออาชีพมากด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณน้องน้ำตาลด้วยครับที่เต็มที่กับเรื่องนี้
แล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพี่กูนะครับ
ภูมิกับเป็นมุมกล้องแล้วก็พอแบบถ่ายไปเทคแรกก็ยังไม่โอเค
เทคที่สองก็ไม่โอเคจนแบบเทคที่สามพี่กูก็ต้องเดินมาบอกหน้าหน้าเซตเลยว่าแบบ
พี่ว่ามันไม่ได้มันต้องแบบมันต้องเล่นจริงแล้วอะ
คือเรายังไงก็ได้อยู่แล้วครับก็ต้องแบบอยู่ที่น้องน้ำตาล
ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องที่ที่น้องเขาแบบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นใช่ครับ
มีแบบว่ามีสปิริตมีอะไรอย่างนี้แต่เราก็พยายามแบบขอโทษน้องแล้วก็ทำให้ได้แบบเทคเดียว
หวานใจตัวจริงเขาก็ต้องเข้าใจมันเป็นบทบาทมันเป็นหน้าที่มันเป็นการทำงานสาวนาวเอง
เขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเล่นละครมาหลายต่อหลายเรื่องแล้วเหมือนกันนะ
และที่สำคัญเรื่องนี้นะนิวเนี่ยไม่ได้คั่วน้ำตาลคนเดียวนะจ๊ะ
สองคนนะอีกคนนึงคือเบ้นปุญญาพรก็นัวเนียจูบดูดดื่มเหมือนกันนะจ๊ะ
หลายฉากเลย ถึงพริกถึงขิงเออ